คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่มีคลิปเผยแพร่ออกไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
รถคันดำกับรถแท็กซี่ก็ขับปาดกันไปในศูนย์ราชการ
และสุดท้ายลุงในรถคันดำก็ออกมาจากรถและชักปืนออกมา
ขู่ใส่รถแท็กซี่ไอ้เราก็ถามว่าโอ้โห
คนในโลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าลุงคนนี้ใหญ่มาจากไหน

ใหญ่จริงฮะเพราะว่าเป็นถึงผู้ช่วยเลขาธิการปปช.
และวันนี้ขึ้นพาดหัวตัวใหญ่หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
ผู้ช่วยเลขาปปชมอบตัวคลิปปืนเล็งแท็กซี่
ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอ้างปาดหน้าแล้วก็บีบแตร่ใส่
ตั้งสองข้อหาให้การชั้นศาลคลิปคลิปนี้แหละครับ
ที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
วิพากษ์วิจารณ์มากมายนะฮะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับแล้วก็เห็นชัดเจนเลย
ว่าคนที่ลงจากรถหยิบปืนมาด้วย
เอามาข่มขู่คนขับรถแท็กซี่ที่ขับตามมา
คุณดูสิคลิปนี้น่ากลัวนะ
ท้ายที่สุดแล้วนะครับนายพิเศษนาคพันธ์
ผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบ
ปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชพร้อมด้วยทนายความครับ
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสนทุ่งสองห้อง

เพราะว่าพนักงานสอบสวนเขาก็มีข้อมูลนะ
ข้อมูลเลขทะเบียนรถว่าเป็นเลขทะเบียนรถของใคร
แล้วเขาก็รู้เลยว่าเจ้าของรถเป็นใคร
ถูกต้องค่ะดังนั้นเมื่อรู้แล้วเนี่ย
พันธุ์ตำรวจโทสุบันอธิเศษรองผู้กำกับสอบสวน
สอนอทุ่งสองห้องก็เลยต้องทำหนังสือด่วน
ไปที่ปปชให้เดินทางมารับทราบข้อกล่าว

ถือเป็นคดีอาญาที่ยอมความไม่ได้

ผู้ช่วยเลขาธิการปปชนายพิเศษนาคพันธ์เนี่ย
ก็เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนจริงนะครับ
โดยที่การเดินทางมาครั้งนี้
หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าตลอดเวลา
ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะครับ
แต่ทางด้านของรองภูมิกับการสอบสวน
สนทุ่งสองห้องก็คือพันธ์ตำรวจโทสุบัน

สั่งตรวจสอบป้ายทะเบียนรถและชื่อผู้ครอบครอง
ทราบว่านายพิเศษเป็นเจ้าของ

เรื่องต้นแจ้งข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ

ข้อหาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
ตามประมวลกฎหมายอาญาและพรบออาวุธปืน
ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน๑ปี

ซึ่งนายพิเศษไม่ขอให้การในชั้นสอบสวน
ก่อนจะเดินทางกลับทันทีนะครับ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราก็พยายามพยายาม
ในการที่จะพูดคุยสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามนายพิเศษ

เปิดเผยถึงเรื่องราวในวันเกิดเหตุออกมา

ใช้เส้นทางถนนเรียบคลองปลาปลา

ก่อนที่จะเลี้ยวขวาเข้าสู่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
พอสัญญาณไฟเขียวตรงหน้าศูนย์ราชการนะ
รถแท็กซี่คันที่ขับตามหลังมาเนี่ย

ก่อนที่จะเลี้ยวขวาเข้าศูนย์ราชการ
และรถแท็กซี่ก็ยังหยุดรถกระทันหัน
ตัวเขาเองนะครับบีบแตร่เตือนไปหนึ่งครั้ง
แล้วก็ตีซ้ายแซงออกไป
เพราะต้องรีบไปทำธุระในศูนย์ราชการ

แท็กซี่คันดังกล่าวขับรถไล่ตาม

เปิดไฟกระพริบเปิดไฟไล่เนี่ยนะฮะ

พอจังหวะที่รถขึ้นลูกระนาด

จึงต้องแสดงให้เห็นว่าผมมีอาวุธป้องกันตัว

ไม่คิดจะลั่นไกลทำไปเพื่อให้อีกฝ่ายหยุดตามเท่านั้น
ช่วงเกิดเหตุก็มีรอปภอาคารเอในศูนย์ราชการมาห้ามไว้
ที่รถแท็กซี่คันดังกล่าวจะรีบขับรถหายไป
ผมอยากให้สังคมเห็นคลิปก่อนหน้านี้
ไม่ใช่แค่คลิปตอนชักปืนที่ถูกปล่อยออกมาในโลกโซเชียลเท่านั้น

เอาจริงในคลิปที่ออกมาในโลกโซเชียลมันก็ไม่ได้มีเสียงไง
เราก็ไม่รู้หรอกว่าคนขับแท็กซี่บีบแตร
หรือจะด่าอะไรบ้างนะครับแต่ว่าทางผู้ช่วยเลขาปปชบอกว่า
อยากให้เห็นคลิปเต็มทั้งหมดแต่ตอนนี้คลิปมันออกมาแค่นี้นะ
ทางด้านของผู้บังคับบัญชา นายวรวิทย์สุขบุญ
เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันปรับปรามการทุจริตแห่งชาติ
ได้กล่าวถึงกรณีนี้บอกว่าเห็นคลิปแล้ว
และได้สั่งการให้นายพิเศษนาคพันธ์ผู้ช่วยเลขาธิการปปช.
ที่ปรากฏภาพอยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย
รายงานข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมาให้ผมทราบโดยด่วนด้วยนะครับ